กินข้าวเหนียวไก่เขาบอกว่าข้าวเหนียวไก่ที่นี่ให้เยอะให้เต็มที่เรียกได้ว่าห่อแทบแตกเลยครับ
ว้าว
ถ้าห่อแบบอย่างนี้ มันแน่นจนถึงขั้นห่อไม่ได้แล้วก็พี่ใส่ถุงพลาสติกมาเถอะครับ ถุงใหญ่ๆอะครับ
เฮ้ยเขาห่อมาจนล้นทะลักเป็นแบบเป็นมัดอะอย่าเรียกเป็นห่อเลย
เป็นมัดใหญ่เลยอะ แล้วเขาขายราคา สามสิบบาทเหรอ สามสิบบาท
สามสิบบาทสำหรับไก่สองชนิด
คือคละได้รวมได้ โอ้โหคุณดูข้าวเหนียวก็เยอะไก่ก็เยอะนะ ใช่
แต่ถ้าคุณเลือกไก่แค่ชนิดเดียวแบบรสชาติเดียวยี่สิบห้าบาทเอง
โอ้โห เออแล้วคือให้เยอะมาก ถูกกว่าสามสิบอีก
อะไปกันร้านนี้เจ๊พัดข้าวเหนียวไก่ทอดที่เปิดขายอยู่ที่ตลาดเคหะพระรามสอง
อยู่ใกล้กับบิ๊กซีแถวนั้นอยู่เขตบางขุนเทียนกรุงเทพนี่แหละ
โอ้โห คุณผู้ชมข้าวเหนียวไก่ทอด เยอะจริง เยอะมาก
คือเอาจริงนะถ้าใครเป็นประเภทแบบไม่ได้ทานเยอะทานน้อยหรือทานพอประมาณ
ไม่หมดอะ เอางี้คุณเก็บเอาไว้ทานพรุ่งนี้ต่อได้
โอ้สามวันสี่วันไม่หมด เยอะมากกินกับเพื่อนได้ทั้งครอบครัว จริง
แล้วที่ผมพูดไปในตอนแรกว่ามีหลายชนิดหลายรสชาติให้ได้เลือกมีรสชาติอะไร
อย่างที่สองไก่ทอดคลุกผงลาบ กับไก่ทอดรสลาบไปแล้ว โอ้

แล้วมีไก่ทอดคลุกผงพิซซ่า

ถ้าสั่งไก่หนึ่งรสชาติหนึ่งชนิด

หากเลือกสองไก่สองรสชาติ
ก็จัดไปห่อละสามสิบบาท

เราไปได้ภาพ นี้มาจาก ติ๊กต็อก ของคุณ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
ที่ใช้ชื่อว่ามุกนรินรัฐ
เธอเองก็บอกว่ายินดีเอาภาพไปใช้เลยค่ะ

อยากจะช่วยกันโปรโมทกับร้านอาหาร
ที่ว่าอร่อยและคุ้มค่าแบบนี้ครับ
อยากจะพุ่งไปถึงพระรามสองตอนนี้
ค่ะขอโทรไปก่อนเออโทรไปสอบถามกันได้นะคะ